เช้าข่าวชัดโซเชียลรายการเดียวที่จะเปลี่ยนโลกยามเช้าของคุณไปทั้งใบ
เริ่มต้นรับอรุณอย่างสดใสกับข่าวสารสนุกๆใกล้ตัว
และต่อด้วยประเด็นเด่นประเด็นร้อนข่าวหน้าหนึ่งเรื่องฮิตในโลกโซเชียล
ก่อนจะปิดท้ายด้วยข่าวบันเทิงและกีฬา
ครบทุกแง่มุมไม่มีตกข่าว
นำทัพโดยดิฉันเขมสรหนูขาวและทีมข่าวเช้า
แล้วพบกันในเช้าข่าวชัดโซเชียล